จำลองการตกน้ำดูว่าแรงกระชากของเรือ
มันจะผลักตัวเขาตกลงไปในน้ำได้หรือเปล่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแรงดูดของน้ำ

มันจะดูดเข้าไปใต้ท้องเรือหรือเปล่านะครับ

ใกล้เคียงกับจุดที่คาดว่าคุณแตงโมพลัดตกเรือไป
ก็คือบริเวณแถวกลางแม่น้ำ
ใกล้กับท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง

คุณธนกรทองคำผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
สมมุติตัวเองว่าเป็นผู้ที่พลัดตกลงไปในน้ำ
ลงไปนั่งยองบริเวณท้ายเรือนี่แบบนี้

จุดที่คนบนเรืออ้างว่าแตงโมนั่งปัสสาวะ
ในขณะที่เรือแล่นอยู่ด้วยความเร็วแปดน็อต
หรือว่า สิบสี่จุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง

โดยจำลองจุดเกิดเหตุและใช้ความเร็วเรือเท่าเดิมฮะ

แต่ครั้งนี้สิ่งที่แตกต่างจากครั้งแรก
ก็คือจะมีแรงกระชากเร่งความเร็วของเรือ
ตามคำให้การของคนที่อยู่บนเรือ

แล้วทำให้คุณตังโมพลัดตกลงไป
นักข่าวของเราก็เลยทดลองในท่าตะแคงข้าง
ลงทางกาบเรือด้านซ้ายนะครับคุณผู้ชมดู
นี่นะฮะที่บอกว่าคุณแตงโมจับขานะครับ

ตกมุมเดียวกันเลยครับท่าเดียวกันเลย

ใช่เพราะก่อนตกเขาจะคว้าไปทางกาบเรือด้านซ้าย
เออนะครับจากการทดสอบทั้งสองครั้งนะฮะ

ตัวคนที่ตกลงไปจะไม่ถูกดูดเข้าไปใต้ท้องเรือ
แล้วก็จะจมลงไปแม่น้ำก่อนที่จะผุดขึ้นมาอีกครั้ง
ในระยะเวลาที่มันอาจจะแบบว่าไม่เหมือนกัน
ทั้งที่มีแรงกระชากหรือไม่มีแรงกระชากของเรือนะครับ
แต่ก็ต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนี่เป็นการทดสอบ
โดยที่มีคนดูแลเรื่องความปลอดภัย
อย่างคุณผู้ชมบางท่านอาจจะบอกเอ๊ะ
แต่ถ้าคุณแตงโมตกน้ำคุณแตงโมไม่มีชูชีพนะ
ดังนั้นการที่จะถูกดูดมุดเข้าไปหรืออะไรอย่างนี้
มันจะแตกต่างกันแค่ไหนอันนี้เราลองจำลองให้ดูเฉยนะฮะ

พบว่าคลื่นน้ำจากใบพัดของเรือ
จะพัดตัวคนที่ตกไปให้ออกห่างจากเรือในทันทีนะครับ
จากนั้นเมื่อเรือวิ่งออกไปเป็นระยะเวลาหนึ่งนาที

คนบนเรือก็แทบจะมองไม่เห็นคนที่ตกอยู่ในน้ำเลยเพราะว่าจะเป็น
นะครับนี่กลางวันนะถ้ากลางคืนยิ่งมองไม่เห็นนะ นอกจากการทดลองด้วยคนจริงๆแล้วทีมงานทดลองปล่อยทุ่นสีขาวลงไปในน้ำนะจำลองเสมือนว่าเป็นตัวของคุณแตงโม

เพราะว่าตัวทุ่นจะถูกผลักออกจากท้ายเรือทันที
แต่อย่างที่บอกไปเราก็ไม่สามารถนำไปเทียบเคียง

พลัดตกลงไปได้แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
แล้วก็เรื่องของทุ่นน้ำหนักตัวและขนาดไม่เท่ากับตัวคน

ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพลักษณะของการตกน้ำ

ก็ยังไม่มีใครมาจำลองเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่เองก็ยังไม่เคยมีการจำลองนะฮะ ใช่
คือเราก็พยายามจำลองให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพไปพร้อมกันนะคะ

แต่ทุกการจำลองที่เกิดขึ้น
เป็นไปด้วยการดูแลความปลอดภัยอย่างเต็มที่
ก็มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปดูแลเรื่องของความปลอดภัย

ก็คือไฮโซชายหรือคุณชายอานันทวีป

ไปดูจุดที่คุณแตงโมตกน้ำไปด้วยนะคะ
โดยคุณชายอนันทวีปชายางกูลณอายุทยา
หรือไฮโซชายค่ะ

ที่มีการโพสต์ตั้งข้อสังเกต
เกี่ยวกับจุดที่คุณแตงโมตกน้ำ
และยังมีการเรียกร้องให้ชาวบ้านริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
ให้ช่วยกันเช็คกล้องวงจรปิดของตัวเอง
เพื่อหาหลักฐานพิสูจน์จุดตกของคุณแตงโม
และจากการที่ได้ลงเรือไปสำรวจด้วยกันเนี่ยนะคะ
ก็พบว่าบริเวณหน้าวัดเขมาพิรัตารามแล้วก็วัดคงคาราม
มีกล้องวงจรปิดหลายตัว
แล้วกล้องเนี่ยหันไปทางแม่น้ำด้วย

กล้องที่ที่ที่เห็นเนี่ยนะคะหันเข้ามาทางแม่น้ำ
คาดว่าเนี่ยเนี่ยน่าจะเป็นหลักฐานช่วงนาทีที่แตงโมเนี่ยตกน้ำได้นะคะ
ก็อยากให้ใครก็ตามที่พอจะมีช่วงเวลา

เพื่อพิสูจน์ความจริงให้กับแตงโมด้วย
ฟังเสียงของคุณชัยเรื่องนี้ค่ะ
เรือเนี่ยจริงจะต้องวิ่งจากสะพานพระรามเจ็ด
ถ้าที่ที่ตรงเลยสะพานพระรามห้าไป

เรือ วิ่ง จาก ฝั่งตรงท่า วัดเขมา

อยากทราบว่าตอนสองทุ่มครึ่งจากที่บอกว่าจะกลับแล้ว
ทำไมถึงตีวกกลับมายังสะพานพระรามเจ็ดอีกรอบ
ก็อยากฝากไว้ครับเพราะว่าอย่างน้อยเราก็จะได้ช่วยกันครับ
ที่วันนี้ไม่สามารถที่จะ พูดได้แล้ว

แล้วชายก็เป็นคนหนึ่งที่รักเขาและชายก็คิดว่า
เราจะต้องมาหาความจริงตรงนี้ให้ได้ครับ เอาละทุกฝ่ายช่วยกันนะคะในการที่จะหาพยานหลักฐาน